เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้มีการบุกจับสี่ชาวไทยค่ะ ลักลอบตัดไม้กระยาเลยมูลค่ามหาศาล
แล้วก็อายุไม้เนี่ยนานกว่าสามร้อยปีนะคะซึ่งตัวผู้ต้องหาเองอ้างว่าจะมีการนำไม้กระยานเลยไปต่อเติมเป็นโลงศพ
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้โลงศพมีราคาสูงถึงใบละหนึ่งแสนบาท นี่คือภาพตอนเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจสอบนะคะ
โดยนายสัญญาเพชรเศษค่ะนายอำเภอพบพระจังหวัดตากพร้อมด้วยหน่วยป้องกันรักษาป่า
เข้าตรวจสอบพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอด โดยบริเวณเส้นทางหมู่บ้านผ่านศึกพัฒนาในพื้นที่หมู่ที่หกนะคะ
ซึ่งถือว่าได้รับแจ้งจากกลุ่มชาวบ้านว่ามีกลุ่มมอดไม้กำลังลักลอบตัดไม้ห่วงห้าม
สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาเป็นชาวไทยภูเขาได้สี่คนด้วยกัน คือนายธงชัยแซ่ซง นายเปาหยางแซ่ซง
นายสุพจน์แซ่ม้า และนายสังทองค่ะ ซึ่งทั้งสี่คนได้ใช้อุปกรณ์ในการเข้าไปตัดโค่นต้นกระยาเลย
หรือว่าต้นตะเคียนหนูเป็นไม้ห่วงห้ามและเป็นไม้หายาก
พร้อมมีการตรวจยึดนะคะในส่วนของของกลางไม่ว่าจะเป็นรถยนต์กระบะจำนวนสองคัน
อุปกรณ์ชักลากไม้แบบครบวงจรเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์และก็รถไถนาค่ะ
ทั้งนี้สิ่งที่น่าตกใจพบว่าต้นกระยาเลยต้นนี้นะคะที่ถูกตัดมีอายุมากกว่าสามร้อยปี
ขนาดสูง ยี่สิบห้า เมตร มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ กว้างกว่า หนึ่ง เมตร
เป็นไม้ที่มีคุณค่ามีมูลค่าสูงราคาสูงและเป็นที่ต้องการอย่างมาก
เจ้าหน้าที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาสี่รายไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มชายทั้งสี่คนมีการชักชวนกันในการตัดไม้ตะเคียนหนู
หรือว่าไม้กระยานเลยนะคะเพื่อที่จะไปประกอบเป็นโลงศพ
เขาอ้างว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับโลงศพเพื่อให้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสน บาทต่อโลง
และเป็นโรงศพที่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนมีฐานะนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ
คุณผู้ชมการตัดไม้ถือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมโทรมให้กับสภาพป่าสงวนแห่งชาติ
และที่สำคัญเป็นการลดพื้นที่สีเขียวของพื้นป่า ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
หรือว่าทำให้อุณหภูมิโลกสูงยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ